เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน
เด็กชายวัยเก้าขวบที่ทราบชื่อแล้วว่าน้องกล้วยนะคะ
เป็นนักมวยเด็กค่ะที่รับจ้างต่อยมวยหาเงินเลี้ยงครอบครัว
น้องกล้วยหายตัวไปจากบ้านตั้งแต่เช้าวันที่สิบมีนาคม
คนในครอบครัวก็ออกตามหาตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
แม่ของน้องกล้วยบอกว่าถึงขั้นจุดทูบบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้หาเจอเถอะ เช้าอีกวันออกตามหาได้กลิ่นแปลกค่ะ อ่า
โชยมาในป่านะคะนี่ในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน
ได้กลิ่นแปลกโชยมาแม่เดินตามกลิ่นไป
ไปเจอเหมือนกับเป็นหลุมฝังอะไรสักอย่าง
เห็นเหมือนขาคนโผล่ออกมาจากหลุม
แม่น้องกล้วยบอกว่าตอนแรกนึกว่าถุง
ก็เลยเอาอะไรไปเคลียร์ดูมันไม่ใช่ถุงมันเป็นขาคน
ไปเขียมาเห็นลูกตาคนครับโอ้โหเท่านั้นแหละ
แม่เลยคิดในใจว่าน้องกล้วยลูกชายแม่แน่
ก็เลยไปแจ้งญาติแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
พอขุดขึ้นมาเป็นศพของน้องกล้วยจริง
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีร่องรอยถูกยิงด้วยนะคะ
แล้วก็จุดตรงนั้นเนี่ยมีหลักฐานของคนก่อเหตุ
จนทำให้ตำรวจตามตัวจนรู้ว่าคนก่อเหตุคือใคร

เบี้ยวก็เป็นคนล่าหมูป่าในป่าในพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
จับได้ในเบี้ยวบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นคน
นึกว่าเป็นนกเป็นกระรอกอยู่บนต้นไม้
เพราะว่าน้องกล้วยเนี่ยไปล่าสัตว์เหมือนกันอยู่บนต้นไม้

ก็เลยยิงพอตกลงมาเป็นเด็กก็ตกใจ
เบี้ยวอ้างว่าไปอุ้มน้องกล้วย

แต่น้องกล้วยเสียชีวิตก็เลยตกใจเอาศพไปฝัง

เด็กชายเฉลิมชัยโจปฐาหรือน้องกล้วยนะคะ
อายุแค่เก้าขวบนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ซึ่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปจุดที่พบศพน้องกล้วยแล้วก็ไปที่บ้านของครอบครัวน้องกล้วยนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
ส่วนจุดที่ฝังศพน้องกล้วยที่คนร้ายฝังเอาไว้เนี่ยเป็นป่าละเมาะ
ริมเชิงเขาบ้านแพรกตะเคราะห์ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์เนี่ยแหละค่ะ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เป็นบ้านของน้องกล้วยเนี่ยนะ
ไกลพอสมควรนะคะแล้วก็หมู่บ้านอยู่ติดกับชายแดนพม่าค่ะ
เจอพ่อกับแม่ของน้องกล้วยยังอยู่ในสภาพที่โศกเศร้านะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าน้องกล้วยหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเช้าสิบมีนาคม
ออกตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนแม่บอกว่าไปบนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าถ้าเจอน้องกล้วยจะเอาหนังมาฉายที่สะพานกลางหมู่บ้าน
จนกระทั่งจุดทูปไหว้เรียบร้อยแม่ของน้องกล้วยก็เลยออกตามหาอีกครั้ง
ได้กลิ่นผิดสังเกตค่ะก็เลยเดินตามกลิ่นเข้าไปในป่า
เจอขาคนโผล่ออกมาตอนนั้นนึกว่าเป็นถุง แม่ก็เคลียร์ดูปรากฏว่าเป็นขาคนจริง
แล้วก็เห็นว่าเป็นกางเกงนักเรียนชายอะค่ะ
แม่น้องกล้วยก็เลยขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อยเจอกับลูกตาคน
ก็เลยแน่ใจว่าเป็นน้องกล้วยลูกชายตัวเองแน่
ก็เลยรีบไปตามญาติไปตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะคะ
ไปคนเดียว จ้ะ ไปคนเดียว คือเดินไปยังไงถึงเดินไปถูกตรงนั้นแม่ ก็มีกิ่งแล้วไปเรื่อยๆไป ดูเรื่อยๆแหละ ไป
ไปถึงแค่อย่างนั้น
ก็หนูก็เห็นหนูเห็นหนูเห็นขาโผล่ขาด
โผล่ขึ้นมาก็นึกว่าถุง อันนี้ไม่ใช่อันนี้ กว่าเอา

กว่าอีกทีหนึ่งเหตุกางเกง
เห็นกางเกง ไม่มั่นใจตัวเอง กว่าไอ้นี่ทีหนึ่ง
อันนี้ก็หีเสื้อดำ หาหัว หาหัวที่นี่มีก็หีลูกเนี่ยท่านเนี่ย
เขาโปกหน้าไว้ เขาโปกหน้าน้องไว้
กว่าทีหนึ่งเฮหัวผมกว่าอีกทีหนึ่ง
เหกลูกตา เหกลูกตาก็มาใจตัวเองใช่ใช่กล้วยแล้ว
เนี่ยค่ะพ่อกับแม่ของน้องกล้วยบอกกับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราบอกว่า
น้องกล้วยเป็นเด็กดีนะคะช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน
ก็ไปต่อยมวยหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัวมาโดยตลอด
ไม่เคยเกเรไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกับใคร
สิ่งที่เกิดขึ้นพ่อกับแม่สงสัยว่า
ทำไมคนก่อเหตุต้องเอาน้องกล้วยไปฝังทำไมไม่มาบอกกัน
ทั้งทั้งที่ในเบี้ยวคนก่อเหตุก็เป็นญาติกันนะคะ
กับทางครอบครัวของน้องกล้วยเนี่ยส่วนเรื่องของการจัดงานศพน้องกล้วย
ทางครอบครัวบอกว่าไม่มีเงินที่จะเดินทางไปรับศพที่กรุงเทพ
เพราะคิดว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวถ้ามีเงินแล้ว
ถึงจะสามารถไปรับศพน้องกล้วยมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
แล้วนี่ไปบนไว้ว่าถ้าเจอจะเอาหนังไปฉายด้วยใช่ไหมเนี่ย
คือที่หายไปในเช้าวันที่สิบแล้วไปเจอเมื่อวาน
ก็คาดว่าที่ถูกฝังไว้ก็คงมีกลิ่นออกมาพอดีด้วยนะฮะ

ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าตำรวจรวบตัวในเบี้ยวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ซึ่งช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจสพบ้านหนองพลับควบคุมตัวในเบี้ยว
หรือนายประมุกโคสินทิผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในเบี้ยวเนี่ยไปมอบตัวนะคะก็ควบคุมตัวสอบปากคำ
แล้วก็ทำแผนวันนี้ช่วงบ่าย ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ที่มีการสอบสวนในเบี้ยวอย่างหนักเนี่ยถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
เบี้ยวก็เลยสารภาพแล้วก็ไปทำแผนจุดแรกที่ตำรวจควบคุมตัวในเบี้ยวไปทำแผน
คือที่บริเวณพุ่มไม้ค่ะ พุ่มไม้ตรงนี้เป็นจุดยิงนะคะ
เบี้ยวอ้างว่าเข้าใจผิด คิดว่าน้องกล้วยเป็นนก
หรือไม่ก็เป็นกระรอกแล้วก็อยู่บนแบบต้นไม้อะไรแบบเนี้ย
ก็เลยยิงน้องตกลงมา ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ไปทำแผนก็คือจุดที่ในเบี้ยว
อุ้มร่างน้องกล้วยไปฝังดินเอาไว้ ห่างจากจุดแรกที่ยิงไปประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
เบี้ยวฝังศพน้องกล้วยเสร็จก็ทิ้งชุดที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้
แล้วก็หลบหนีค่ะแล้วชุดอันนี้แหละตำรวจเขาเลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
รู้ว่าในเบี้ยวเป็นคนก่อเหตุแล้วก็ตามตัว ทีนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
คำรับสารภาพของในเบี้ยวนะคะเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
บนต้นไม้จริงแล้วเป็นน้องกล้วย
น้องกล้วยเนี่ยเขาก็พรางตัวล่าสัตว์อยู่เหมือนกัน
ครับมีหนังสติ๊กเป็นอาวุธในการล่าสัตว์
กิ่งไม้อำพลางตัวนาทีนั้นเนี่ยในเบี้ยวก็เลยยิงปืนลูกกรดเข้าใส่
พุ่มไม้เข้าใจว่าเป็นนกแต่ว่าสิ่งที่ตกลงมามันไม่ใช่นก
มันคือน้องกล้วย ในเบี้ยวบอกว่าตกใจอุ้มร่างน้องกล้วย
ไปไว้ในร่องน้ำเก่าห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร
แล้วก็กลับบ้านไปเอาจอบมาขุดดินฝังศพ
แต่ขุดลงไปได้ประมาณสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นเพราะว่าหน้าดินเป็นชั้นหินนะคะ
ขุดได้ไม่ลึกครับขุดได้แค่นี้ก็เลยตัดสินใจ
เอาร่างน้องกล้วยเนี่ยนั่งลงเอาดินกลบเอาก้อนหินทับไว้อีกที
แล้วตัวเองก็กลับไปทำงานตามปกตินะคะ เอาเสื้อผ้าที่ใช้ในวันเกิดเหตุเนี่ย
ทิ้ง ยืนยันว่าเสียใจ ไม่ได้ตั้งใจจะยิงน้องกล้วยค่ะ
ก็คิดว่าฝังแค่นี้จะกลบเกลื่อนความผิดของตัวเองได้ นะสุดท้ายก็ ค่ะ
นี่แหละฮะตรวจสอบจนเจอจนได้นะครับ ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับญาติของน้องกล้วยนะครับ
ซึ่งเขาก็บอกเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่า น้องของน้องกล้วย
ซึ่งเป็นน้องคนสุดท้องเนี่ยเหมือนกับมีเซนต์ในธรรมนองที่น้องกล้วยมาบอก
น้องคนนี้เลยพาแม่ของน้องกล้วยเดินตามหาบริเวณจุดที่พบศพ
ซึ่งตอนนั้นแม่ของน้องกล้วยเองก็เกือบจะละความพยายามแล้วนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องของน้องกล้วยก็จูงมือแม่เดินต่อไป
แล้วก็พบศพน้องกล้วยจริง
ก็พอตกเย็นน้องคนสุดท้องบอกว่าเออพี่กล้วยมาพี่กล้วยมา
แล้วพอรุ่งอีกวันหนึ่งเมื่อวานนี้มั้งเขาก็มาตามมา
น้องคนท้องก็พามาพามาพามาจนแม่เหนื่อยแล้ว

มาอีกหน่อยแม่มาอีกหน่อยมาอีกหน่อย
จนแม่จะกลับแล้วแล้วพอดีได้กลิ่น
วิญญาณคนที่ตายนี่ไงวิญญาณคนที่ตายไปหาน้องไง
เออแม่พี่กล้วยมาพี่กล้วยมาไหนอะไหนไหนกล้วยไหน
แต่เด็กมาไร้เรียงสาใช่ไหมเด็กมันจะเห็น
แต่คนใหญ่ไม่เห็นหรอกเด็กจะเห็น
จากการสืบสวนของตำรวจนะครับที่ได้รับมาจากปากคำของพยานแวดล้อมของน้องกล้วยนะฮะ
ทำให้ทราบว่าเมื่อเช้าวันที่สิบมีนาคมน้องกล้วยได้ชวนเพื่อนให้ไปยิงนกด้วยกัน
แต่ว่าเพื่อนอะไม่ได้ไป อืม
น้องกล้วยก็เลยออกไปคนเดียวก็เข้าไปในป่า แล้วก็หายตัวไปนั่นแหละ
ถึงสิบสามมีนาคมที่แม่ไป ได้กลิ่นศพแล้วก็ไปขุดจนเจอนะครับ ค่ะ
พ่อกับแม่เนี่ยวันที่สิบสามก็คือเมื่อวานนี้รวมทั้งญาติด้วยออกตามหาจนไปพบซองขนม
ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีร่องรอยบางอย่างที่มันหลงเหลืออยู่
โดยศพของน้องกล้วย มีกระสุนปืนฝังอยู่ที่ตัวนะฮะทำให้ชุดสืบสวน
มีข้อมูลแล้วก็ไปถามชาวบ้านถึงเบาะแสเรื่องปืน
จนมีข้อมูลน่าเชื่อได้ว่าในเบี้ยวผู้ต้องหานั้นเป็นคนลงมือก่อเหตุในครั้งนี้
แล้วทราบว่าในช่วงเช้านะครับ ผู้ตายและก็เด็กเนี่ยชวนกันจะไป ไปดูละครเรื่องสังทองก่อนนะครับตอนเก้าโมงจนจบแล้วเนี่ยผู้ตายเนี่ยชวนเพื่อนๆไปเพื่อจะไปยิงนกปรากฏเพื่อนไม่มีใครไป นะครับ ก็เขาก็ไปคนเดียว แต่ไม่รู้ว่าทราบว่าไปทางไหน คือก่อนออกจากร้านค้าเนี่ยเด็กได้ซื้อขนมไปสองถุง นะครับ ท่านผู้การท่านก็สั่งว่าให้หา
ให้ขยายวงพื้นที่ในการหาว่าเด็กไปจุดไหนแน่นะครับ
ซึ่งเราก็ไปพบว่าที่ต้นไสนะครับริมน้ำเนี่ยเป็นต้นไสใหญ่
ซึ่งชอบมีนกมีกระลอกมา มาหากินนะครับ
แล้วก็เป็นจุดที่เด็กชอบไปซุ่มยิงนกอยู่นะครับ
เราก็ไปตรวจดูปรากฏว่ามีพบถุงขนมอยู่สองถุงตกอยู่
จุดที่เอาเด็กไปฝังนะครับเด็กไปฝังเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้มันเป็นป่าช้าของหมู่บ้านนะครับที่เขาไปฝัง
แล้วก็การฝังเนี่ยใช้เจาะ เราก็เลยวิเคราะห์กันเบื้องต้นว่า
อาจจะเป็นคนในพื้นที่นะครับที่ก่อเหตุนะครับ
ก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมทราบว่าผู้ต้องหากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับ
นัดกันจะไปตกปลาที่น้ำตกแพรกตะเคอนะครับในช่วงเช้าวันนั้น
แต่ปรากฏว่าถึงเวลาแล้วผู้ต้องหาเนี่ยนะครับไม่มา
สุดท้ายเราหาข้อมูลเพิ่มเติมจนมีประจักษ์พยานเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยอุ้มเด็กมาครับ
อุ้มเด็กมาปรากฏว่าเด็กได้เสียชีวิตแล้วนะครับเขาก็เกิดความกลัวนะครับ
จากการกดดันของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บ้านภรรยาเขาที่บ้านแม่เขาที่ที่ทำงานเขานะครับ
เขาก็เลยติดต่อ ผ่านน้องชายแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับขอมอบตัวเมื่อคืนนี้
สุดท้ายนะคะในเบี้ยวก็ถูกแจ้งหกข้อหานักนะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองและที่สาธารณะ
ข้อหายิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรปิดบังซ่อนเร้นศพปิดบังเหตุแห่งความตาย
ข้อหาเคลื่อนย้ายศพโดยไม่มีเหตุอันควรก็นำตัวในเบี้ยวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหัวหินนะคะ
ส่วนผลการชนสูตรพลิกศพน้องกล้วยนะคะจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
บอกว่ากระสุนปืนเป็นกระสุนขนาดเล็กนะคะยิงเข้าไปที่บริเวณปีดรักแร้ซ้าย
แล้วก็ไปตัดคั่วหัวใจ ไปฝังอยู่ที่หัวไหล่ขวาคือยิงไปนัดเดียวอะค่ะแต่ว่าตัดคั่วหัวใจเลย
เป็นบาดแผลชะกันนะคะที่ทำให้น้องกล้วยเนี่ยเสียชีวิตส่วนคำถามที่ว่าน้องกล้วยถูกยิงแล้วเสียชีวิตทันที
หรือว่าถูกฝังทั้งเป็นอันนี้ทางนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่าเป็นประเด็นที่ว่าต้องบอกว่าไม่น่าจะใช่การฝังทั้งเป็นนะคะ
น่าจะเสียชีวิตก่อนที่จะถูกนำไปฝังส่วนจะเป็นเจตนายิงหรือจะเป็นอุบัติเหตุก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ถ้าเป็นอย่างที่ผู้ต้องหาให้การเนี่ยก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายสุดๆของน้องกล้วยนะฮะเพราะว่ากระสุนที่เข้าไปเนี่ยตัดขั้วหัวใจพอดี